สวัสดีครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเมื่อวานนี้หลายพื้นที่บริเวณภาคอีสานภาคกลางบางจุดบางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองโปรยปลายลงมาเช้าวันนี้หลายจุดเริ่มเย็นลงแล้วนะครับแต่ว่ามีบางพื้นที่ที่ยังคงร้อนอบอ้าวกันอยู่นะครับก็ต้องรอฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก่อนและสิ่งที่ตั้งใจรอคอยก็คืออากาศหนาวลมเย็นก็จะตามมาอีก
บจากบริเวณตอนกลางประเทศไทยแล้วก็ค่อยๆเลื่อนต่ำลงมานะครับปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างส่วนใหญ่นะครับนี่คือปัจจัยของการดันลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นนะครับสีฟ้าคือบริเวณที่มีการแผ่ลงมานะครับจะสังเกตว่าในวันนี้เนี่ยนะครับแผ่ลงมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือส่วนใหญ่นะครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็แผ่ลงมาแรงอีกเรื่อยๆนะครับจะสังเกตว่าในช่วงวันอาทิตย์เนี่ยนะครับเข้ามาปกคลุมจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนั่นก็หมายความว่า
ก็จะสามารถบรรเทาสถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนี้เนี่ยนะครับช่วงวันจันทร์ครับอาจจะมีแผ่วๆถอยกลับไปบ้างนะครับซึ่งการถอยกลับไปแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ความชื้นกลับเข้ามาแทนที่เหมือนเดิมนะครับซึ่งการที่มีความชื้นเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับก็คืออากาศร้อนเข้ามาดัน

ด้วยนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ